แล้วนะดิฉันจะชวนคุณแล้วก็ชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาทานกันหน่อย
เมี่ยงคำช่วงนี้ดิฉันไม่ได้ทานเมี่ยงคำมานานมากแล้วนะ
แล้วตอนนี้มันเป็นกระแสสมุนไพรฟีเวอร์คุณ
คนทานอะไรนะกระชายใช่ไหมกระชายมะนาวน้ำผึ้ง
อย่างสมุนไพรอย่างเมี่ยงคำเนี่ยสมุนไพรทั้งนั้นเลย
แล้วความเก๋ของที่ร้านนี้นะถ้าเกิดว่าคนซื้อเป็นชุดก็ซื้อได้
แต่ถ้าเกิดว่าคุณสืบสกุลบอกว่าโอ๊ยอยากทานแค่สักคำสองคำ

คำละสามบาทถึงห้าบาทแบบนี้ก็ขาย

หรือที่เขาเสียบไม้ขายละห้าชิ้นเราก็กินไม่หมด

นี่อยู่ที่ร้านส้มตำโบราณของคุณยายทองม้วนเจริญวัฒนากุล

อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ที่นครราชศรีมา
แล้วก่อนหน้านี้ที่ร้านของคุณยายที่ขายดีเนี่ย
คือส้มตำแหละแน่นอนเพราะมันชื่อร้านส้มตำโบราณใช่ไหม
แต่ช่วงหลังโอ้โหมาแรงแซงทางโค้งจริงจ้ะ
เมี่ยงคำเมนูนี้ขายดีมาก
เพราะว่าคนเขาอยากทานสมุนไพรเพื่อป้องกันโควิด
แต่ละวันเนี่ยลูกค้าก็มาทานเมี่ยงคำที่ร้านคุณยายทองม้วนเนี่ยเพียบเลย
คือคุณผู้ชมต้องฟังดีคุณยายเขาไม่ได้ขายทองม้วนนะ
คุณยายเขาขายเมี่ยงคำแต่ชื่อทองม้วนเฉย

ซึ่งเมี่ยงคำหนึ่งคำเนี่ยถ้าเราทานนี้
คุณประโยชน์จากสมุนไพรมันเยอะมากจริง
แล้วมันมีสรรพคุณพวกเรื่องของการเสริมภูมิอะ
มะนาวหั่นพร้อมเปลือกรวมถึงหอมแดง
หอมแดงเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วมันจะแก้ไข้มีเสมหะ

ใบชะพูขิงอันนี้ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ
พริกขี้หนูมันจะช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย

คนโบร่ำโบราณเขาทำทานกันมาเนอะ
มันเป็นอาหารที่เป็นประโยชน์นะฮะ
แล้วแบบเมี่ยงคำต้องใส่แบบว่าถั่วลิสงมะพร้าวคั่วหอม

มีน้ำตาลปี๊บน้ำปลาพอราดด้วยน้ำเมี่ยงคำ
สูตรของคุณยายเนี่ยถูกปากเหลือเกินค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกชุดหนึ่งที่ขายชุดละสามสิบเองไม่แพง
แต่เป็นคำเนี่ยก็คำละสามบาทถึงห้าบาท
ใครอยากไปแวะไปชิมได้เลยนะคะคุณผู้ชม
อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ที่โคราชนะคะ
เมี่ยงคำยายบอกคำเดียวยายก็ขายแล้ว
หรือจะกินกี่คำยายก็ขายนะฮะ
กินไม่อิ่มกินสิบคำไปเลยลูกเอ้ย